มาต่อกันที่ข่าวนี้งานประจำปีของมหาสารคามเขายังคงดำเนินต่อไปนะคะ แต่ว่าก็อาจจะกร่อยแล้วก็เพิ่มงานให้กับเจ้าหน้าที่เพิ่มไปอีก เพราะว่าในระหว่างที่มีการแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยมีวัยรุ่นยกพวกตีกันค่ะ
คอนเสิร์ตข้างหลังไหมคุณผู้ชม โอ้โหตีกันหน้าเวทีเลยค่ะ เพลงกำลังสนุกเลย
นี่คืองานกาชาติและงานมหากรรมมหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากล
ดิฉันเชื่อว่าเป็นงานที่คือเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวมหาสารคาม

ใช่ไหมคะงานแบบรื่นเริงครับ
ปรากฏว่าคนที่เขาดูคอนเสิร์ตก็ต้องวิ่งหนีหลบลูกหลง
ตำรวจสี่สิบนายก็ต้องเข้าไประงับเหตุ ครับ
แต่ไปถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็แยกย้ายหนีไปแล้วค่ะ

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่งานคอนเสิร์ตค่ะ
ซึ่งเขาก็ยังคงจัดกันต่อเนื่องนะคะ
แล้วคาดว่าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสาม
วัยรุ่นสองกลุ่มไม่ถูกกันมาก่อนมาเจอกันในงานค่ะ
สบตากันไม่สนุกกับคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ตีกันเลยแล้วกันนะคะเข้าไปชกต่อยกัน
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ
แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็ลงไปในพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ไปคุยกับแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่าประมาณห้าทุ่มคืนนั้น
ตอนนั้นปิดร้านแล้วแต่ว่าได้ยินค่ะได้ยินเสียงวัยรุ่น
อายุประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบปีถือมีดวิ่งไล่ฟันกันสักพักหนึ่ง
ก็มีเสียงปืนสามนัดมีเสียงระเบิดปิงปองหรือประทัดสองนัด
อันนี้คือเธอบอกเธอไม่กล้าออกไปดูนะกลัวแต่ว่าได้ยินเสียงประมาณนี้
จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มามีกู้ภัยมารับคนเจ็บไปสองคนส่งโรงพยาบาล
มีคนศีรษะแตกคนนึงอีกคนนึงถูกมีดฟันแต่ไม่เข้าค่ะ
ก็ตกใจค่ะกลัวค่ะเพราะว่ามันอยู่ติดกับตรงที่เขาทะเลาะกันด้วย
ก็กลัวเขาแบบวิ่งมาหลบอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่กล้าออกมาดูเหมือนกันเพราะกลัวลูกหลงเหมือนกันค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นปืนหรืออะไรก็ไม่กล้าออกมาค่ะ

ก็วิ่งผ่านมานี่มันก็เดินมากันแบบ
เดินแบบรีบหน่อยแล้วก็ได้ยินเสียงโหกเวกโวยวายกัน
แล้วก็เห็นพากันวิ่งมาเป็นกลุ่มเลยค่ะทีนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกันข้างใน
เขาวิ่งมาแล้วก็เขาก็มาลุมกัน
ก่อนที่จะยิงปืนก็มีมีตีกันแล้วก็ลุมลุมกระทืบกันอะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นอยู่นอกงานกาชาติค่ะ
อยู่ตรงสี่แยกโรงพยาบาลมหาสารคาม
แล้วเป็นช่วงที่คอนเสิร์ตเลิกแล้ว
เจ้าหน้าที่ตอนที่เขานำกำลังออกมา
วัยรุ่นก็หลบหนีกันหมด ตอนนี้ก็เลยสั่งชุดสืบสวน ลงหาข่าวและสอบปากคำผู้บาดเจ็บ เพื่อที่จะติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนิน
ส่วนงานกาชาติในงานตอนนี้ตำรวจก็ต้องเพิ่มกำลังค่ะ
กว่า สี่ร้อย นายป้องกันเหตุแล้วก็ตรวจอาวุธคนที่จะเข้าไปด้วย
ล่าสุดมีรายงานเข้ามาตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ก่อนเข้ารายการบอกว่าจับกลุ่มได้แล้วสี่รายนะคะคุณผู้ชมนี่
รายนี้เป็นเยาวชน สิบสี่ถึงสิบหก ปี เป็นเยาวชนอำเภอบรบือนะคะ
ก็นำตัวมาสอบปากคำให้การบอกว่าตอนที่คอนเสิร์ตกำลังจะเลิกเนี่ย
ถูกอีกฝ่ายนึงทำร้ายก่อนก็เลยตามไปเอาคืนนะคะ
มีไปเอาสนับมือไปทำร้ายนะคะคนที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
ที่ศีรษะด้านขวาแล้วก็หลังจากนั้นพอออกมาจากงานตรงสี่แยกไฟแดง
ก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งนำอาวุธเข้ามาทำร้ายพี่ชายของกลุ่มนี้นะคะ
โดนมิดดาบฟันเข้าที่ด้านหลังได้รับบาดเจ็บฟกช้ำนะคะ
ก็ยังไม่สามารถตามตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนได้นะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าก็เชิญผู้ปกครองของทั้งสี่คนนี้ค่ะนะคะ
มาพูดคุยเพราะเป็นเยาวชนทั้งหมดก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคาม
เพื่อสอบปากคำและดำเนินคดีต่อไปค่ะ